ไปไปเรื่องอื่นเอาใจสายมูกันต่อ
วันนี้จะพาทุกคนไปกราบไหว้ขอพรพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
วันนี้แพรมีโอกาสได้มากราบพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่สนามหลวงค่ะ
ตั้งแต่เกิดมา สามสิบสาม ปียอมรับเลยค่ะ
ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้มากราบไหว้พระแม่ธรณีนะคะ
ได้เช่าสบายเฉียงและเครื่องประดับถวายพระแม่ด้วยค่ะ
น้ำที่ไหลออกมาจากมวยผมพระแม่เปรียบเหมือนน้ำมนต์เนี่ยนะคะ
เอามาประพรมนะคะ ประพรมหัวแล้วก็ล้างหน้านะคะ
เพื่อสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองได้ด้วยค่ะ
เวลาเราทำบุญทำกุศลอะไรเนี่ย
เราสามารถกรวดน้ำแล้วก็สามารถบอกให้พระแม่ธรณี
มาเป็นสักขีพยานในบุญกุศลของเราได้ด้วยค่ะ
หากเรามีเรื่องอันใดที่เราอาจจะขอเบิกบุญ
สามารถมาบอกพระแม่ได้นะคะ
นี่แหละค่ะเราตามติ๊กต๊อกเกอร์ท่านนี้ไปนะคะ
ไปกราบไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ใครพอจะสังเกตว่านี่คือที่ไหน
เออที่ไหนอะ รู้ไหมดิฉันว่าหลายคนอาจจะรู้กันดี
นี่คือพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณสนามหลวงนะคุณ
อยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางค่ะ
แขวงพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครนั่นเอง
การกราบไหว้พระแม่ธรณีคนโบราณเขาเชื่อว่า
ถ้าหากมากราบไหว้ท่านจะช่วยในเรื่องของการเปิดดวง
ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานให้ราบรื่นด้วยซึ่งวิธีการบูชานะคะก็ง่ายมากค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยตั้งจิต
แล้วก็นำสบายหรือเครื่องประดับสวยงามมากราบไหว้
บูชาท่านแล้วแต่ตามที่ศรัทธาเลย
รวมไปถึงน้ำที่ไหลออกมาจากมวยผมของท่านเนี่ย
ให้เอาน้ำที่ไหลออกมาจากมวยผมของท่านเนี่ยนะคะ
มาปะพรมตามร่างกาย
เพื่อความเป็นสิริมงคลและไม่ใช่คุณขออย่างเดียวนะคะ
คุณถ้าอยากได้หน้าที่การงานดีคุณต้องขยันทำมาหากินด้วย
ท่านก็จะช่วยหนุนนำในเรื่องของดวงการเงิน
เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานด้วยนะคะ

พระแม่ธรณีบีบมวยผมนี่เป็นอีกหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
ตรงสนามหลวงเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ

แต่ก็มีในหลากหลายจังหวัดเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่คือเราไปกลับไหว้ขอพรท่าน

บางคนอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้
ก็จะไปกราบไหว้ขอพรท่านแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าเกิดมาสามสิบสามปีเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ